อาหารแปลกที่เราคนกรุงอาจจะไม่ค่อยได้เจอ
หรือว่าคนที่ไม่ใช่คนพื้นที่ของอุดรอาจจะไม่ค่อยเจอนะครับ
เขาบอกว่าไปอุดรห้ามพลาดเลย

บอกว่าคล้ายพะโล้แต่ว่ารสจัดกว่า
เป็นอาหารเวียดนามสูตรเกาหลี

โยยอาหารชื่อแปลกแต่น่าทานมีขายที่ร้านโยยแม่โรด
ร้านของคุณพี่สารสผลทิพย์

เขาบอกว่าว่ากันว่าเลยนะคุณ
เป็นร้านต้นตำรับของโยยที่อร่อยที่สุด

ทำขายมานานกว่า สามสิบห้า ปี
ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
มีรายได้เดือนละครึ่งแสน
โอ้นะฮะ
โยยนี้เป็นอาหารเวียดนามนะครับลักษณะคล้ายพะโล
แต่ว่ารสจัดกว่าก็มีน้ำจิ้มรสเผ็ดจัดจ้าน
พร้อมเครื่องเคียงและก็ผักนะครับ

กับขนมจีน ใช่แล้วก็ ผักต่าง อ๋อทานกับขนมจีน ด้วย
เขานำใบชะพลูนะมาห่อโยยพร้อมกับขนมจีน
พริกสดกระเทียมอ้ำเข้าไปคำใหญ่แบบนี้
เวลากินอะไรที่เป็นห่อแบบนี้ต้องกินคำใหญ่นะ

จะมาตัดแบ่งจะมาเออเหนียมไม่ได้อ้าปากกว้างแล้วกินเลย

บอกว่าราดด้วยน้ำจิ้มนิดนึงห่อเป็นคำรับประทาน
โยยที่บ้านผือมีทั้งโยยหมูโยยเป็ด แล้วก็โยยไก่ด้วยนะครับ
เจ้าของร้านบอกว่าเคล็ดลับการทำโหยให้อร่อย
จะต้องมีข้าวส้มที่นำเชื้อเยสมาเลี้ยงในข้าว
สมลงไปในเนื้อสัตว์ก่อนที่จะลงไปเคี่ยวเพื่อดับกลิ่นคลาว
ก็ต้องเป็นสูตรพิเศษของเขาเลยนะ ใช่นะครับ
หยดของแท้จะทำมาจากเนื้อสุนัขตะก่อนนะตะก่อนนะ
เป็นที่มาว่าโยยทำมาจากเนื้อสุนัข
เมื่อมีกฎหมายห้ามฆ่าสุนัขมาทำเป็นอาหาร

ก็เลยปรับเปลี่ยนมาใช้เนื้อสัตว์อื่นแทน
อย่างเช่นคุณโยยเป็ดโยยไก่ก็ทำได้นะครับ
แต่ว่ารสชาติยังคงเดิมอยู่
คือรสชาติเข้มข้นรสจัดจ้าน
แล้วก็มีน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะครับ
แต่ความอร่อยคงไว้เหมือนเดิม
และเป็นเขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านขายโยชน์เพียงแห่งเดียว
ในจังหวัดอุดรธานี
โยยบ้านผืออุดรธานีนั่นเองนะครับ
แปลกจริงแต่ว่าน่าทาน